ดูความคืบหน้ากรณีที่มีการเปิดเผยว่าเด็กชายนะคะ
เด็กชายคนหนึ่งเขามาบอกครอบครัวบอกว่าพระแม่พระเนี่ยให้หนูเนี่ยปั่นอวัยวะเพศ
ปั่นจรวดให้พระ เออจนสำเร็จความไคร่และพระนี้เป็นเจ้าอาวาสด้วยนะคะ
เจ้าอาวาสวัดประดูตำบลห้วยสำรานอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์
เพราะเด็กพูดแบบนี้ออกมาจากปากนะฮะพูดกันกับเพื่อนบอกว่าเฮ้ย
ถ้าเองอยากได้เงินสามสิบบาทนะเองไปปั่นจรวดให้พระ
ทีนี้เรื่องถึงหูครูแล้วฮะครูก็เลยต้องสืบหาเรื่องนี้ว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่า
ที่พระบัตรหรือพระรูปนี้ให้เด็กไปปั่นจรวดจนสำเร็จความไคร้ให้
คือเด็กบอกไม่รู้ว่าครูว่ามันเป็นอะไรแต่พระมันมีน้ำออกมา
ทีนี้นอกจากเด็กคนนี้แล้วข้อมูลที่ตามออกมาคือมีเด็กคนอื่น
มหนึ่งทั้งปหกออกมาบอกว่าเคยเคยทำลักษณะเดียวกันเลยนะคะ
เป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านประดูกค่ะและบางคนนะบอกว่า
เคยไปบวชนะคนที่เคยไปบวชที่วัดบ้านประดู่ก็โดนให้ทำแบบนี้เช่นเดียวกันรวมๆแล้ว
ประมาณยี่สิบ คน โอ้ โหคือเอาง่ายๆเด็กออกมาแฉ แฉพฤติกรรมของพระบัตรเนี่ย ใช่
โอ้โหเป็นสิบสิบคนแล้วอะ ตอนนี้เองนะคะสำนักงานพระพุทธศาสนากำลังพิจารณาอยู่นะคะ
ว่าจะทำอย่างไรเอาความคืบหน้าล่าสุดค่ะพระบัตรพระรูปนี้นะคะ
หนีไปจำวัดที่วัดกุฎโคลนตำบลห้วยสำรานเป็นวัดของเจ้าคณะตำบล
ผู้สื่อข่าวของเราได้ข้อมูลแบบนั้นก็ตามไปค่ะพอตามไปไปเจอพระบัตร
พระปัดศรีน่าตกใจนะคะแต่ก็พูดคุยกับผู้สื่อข่าวนะ
พูดแบบสั้นนะคะรู้กฎของสงฆ์ดีถ้าไม่ใช่ผู้หญิงไม่ปราชิกหรอก
แต่นี่เป็นเด็กผู้ชายให้มาจับอวัยวะเพศเฉยเฉยท่าน
บัตรก็ยังยืนยันบอกว่าให้มานวดให้แค่แก้ไส้เลื่อนเท่านั้นเอง
ค่ะเอาฟังเสียงหน่อยค่ะ
แล้วหลวงหลวงหลวงพี่ได้ให้เด็กจับอวัยวะ คือคือจับจริงใช่ไหม ก็ต้นปองโยมตอนนั้นเลย ครับ เออนะฮะ

คือเจ้าหน้าที่ของสำนักงานพระพุทธศาสนาก็บอกว่ากรณีของพระบัตรเนี่ย
อาจจะต้องถูกศึกด้วยซ้ำนะครับแต่ทีนี้ก็ต้องรอทางฝั่งเจ้าคณะตำบล
เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดจะว่าอย่างไร
พอเป็นข่าวออกมาแบบนี้ว่าอาจจะถูกจับศึกเนี่ย
พระบัตรบอกว่าไม่ยอมศึก ก็เลยหลบหนีไปอยู่อีกวัดหนึ่ง
ใช่ค่ะและช่วงที่ทีมข่าวของเราลงไปคุยกับพระบัตรนี้นะคะ
มีประชาชนมีชาวบ้านมาให้กำลังใจนะ
คุณยายท่านหนึ่งมานะ มาผูกแขนมาผูกแขนให้กับพระบัตร
ทีนี้ปราชิกหรือไม่ปราชิกศึกไม่ศึก
ถามความคืบหน้าจากคนนี้ค่ะนายเพทายสดทรงสิน
ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดบุรีรัมย์
ระบุว่ากรณีนี้มีการประชุมหารือกันแล้วจากหลายฝ่ายเลยนะคะ
มีการสืบสวนหาข้อเท็จจริงเพื่อให้ความเป็นธรรมกับพระที่ถูกกล่าวหา
แต่เมื่อมีการแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาอาณาจารย์เด็ก
ซึ่งอายุไม่เกินสิบสามปีถือว่าเป็นคดีรุนแรงค่ะ
ทำหนังสือถึงเจ้าคณะอำเภอกระสังให้ดำเนินการศึกพระบัตรออกจากการเป็นพระแล้ว
พร้อมกับรายงานให้เจ้าคณะจังหวัดได้รับทราบเรื่องนี้
ถึงแม้ว่าจะบอกว่าไม่ศึกไม่ศึกไม่ได้เป็นความผิด
แต่สำนักงานพระพุทธศาสนาบุรีรัมย์ยืนยันแล้วว่าเป็นความผิดต้องสึกค่ะ
เพราะมันมีการแจ้งความแล้วนะ นะครับ